เรื่อยแล้วแกก็อิ่มก็บอก

ยายก็เลิกป้อนครั้งสุดท้ายเลยนี่ยายป้อนตัวยาย
แล้วแกก็มาโรงพยาบาลแล้วแกก็จากไป
ยายคิดว่าเดี๋ยวก็หาย
ยายคิดหาเรื่อยเนี่ย

ในข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ได้รับอันตรายแก่กายนะครับหรือจิตใจ

ทำร้ายร่างกายผู้อื่นถึงแก่ความตาย
เขาบอกว่าก็ยังไม่ได้ทราบ
แน่ชัดนะครับว่าการตายของคุณลุงเนี่ย
เกิดจากภาวะแทรกซ้อนอะไรอย่างอื่นหรือเปล่า

ซึ่งเกิดมาจากความต่อเนื่องนะครับ

แม่เอาไว้เลยนะไม่เลี้ยงเลยคนแบบนี้แล้วก็พี่ชายคนนี้ก็

ก็มาเนี่ยเห็นไหมแล้วโอ้ฉันอยู่นี่เครียดเลยนะแต่ลูกบอกแม่ไม่
ต้องเครียด เขาเป็นเวรกรรมเขามานั่นแหละ ก็ดำเนินการจัดการไปตามกฎหมายที่สัตว์เต็มที่ไปเลย

ใจเราร้อนด้วยมั้งเนาะใจร้อนไหมเป็นคนใจร้อนไหม

ยใจเย็นมานานแล้วนะครับ

เหมือนแบบว่ารถเราล้มด้วยแหละ

การว่าใจคนแบบว่าเนี่ย ทานเหล้าทานเบียร์มาไหมวัน

ผมขับรถมาถือมือเดียว

คือว่าผมไม่ได้ก้มมองโทรศัพท์ครับ

แล้วนี้เอาไม่อยู่แล้วล้มเลยครับ
ลุงเขาเองครับ แต่ทีแรกเราเห็นลุงเป็นญาติ

คือผมจะช่วยดูแลลุงเขาเองครับเป็นบทเรียนผมเลยครับที่มาทำแบบ
นี้ครับผมยอมรับผิดทุกอย่างเลยครับ
ผมขอเขาไปดูลุงเขาต่อนะครับพี่

ผมถึงได้เข้ามอบตัวเอง
เพราะฉะนั้นต้องคิดก่อนทำอะนะใช่ไหม
เราไม่ได้คิดเราไม่ได้ใช้สติคิด
ลุงแกป่วยทางกายแต่
นี่ผมดีใจมากที่ลุงขอให้อภัยผมครับ
ที่ลุงหลงเมตตาใช่ครับ
ผมจะดูแลลุงเขาเองครับ
ถึงผมยังไม่ได้เชื้อสายเลือดลุง

สิ่งที่ทำผิดลงไปครั้งนี้ครับ
ข่าวก็ถ่ายกันเยอะนะรับปากแล้วรับ ปากคือต้องทำนะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะนั่นคือการย้อนเหตุการณ์ให้ดูตั้งแต่ตอนที่เป็นข่าวช่วงแรกนะคะ
แล้วก็ที่มีการเข้าไปขอเข้ามาแล้วก็ให้สัมภาษณ์สื่อนะคะ
ในขณะที่ตั้งแต่เมื่อวานจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีใครที่จะได้สัมภาษณ์แบบยาว
เพื่อที่จะฟังว่ามีอะไรเกิดอะไรอย่างไรต่อไปขึ้นนะคะ
แต่ทีนี้ที่มันเป็นประเด็นขึ้นมาเพราะว่าข่าวนี้ถูกทวงถามจากเพจในโซเชียลมีเดียนะคะ
แล้วก็มีคนตามเนี่ยก็จากในโซเชียลมีเดียจนกระทั่งมีการมอบตัว
แล้วก็ตามอาการของคุณลุงกันมาตลอดไม่ว่าจะเป็นสื่อกระแสหลักหรือว่าสื่อกระแสรองก็แล้วแต่
จนกระทั่งเมื่อค่ำวานี้ก็ตามข่าวกันนะคะเพราะว่าคุณลุงถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
แล้วก็เป็นข่าวอย่างที่คุณผู้ชมทราบไปว่าสุดท้ายคุณลุงจรูนเสียชีวิตนะคะ
จากการแถลงการในชั้นแรกที่ออกมาของโรงพยาบาลราชวิถีนะคะ
ก็คือบอกว่าวันที่ สิบเก้า คือเมื่อวานนี้นะคะคุณผู้ชม
คุณลุงจรูนมณีพันธ์เนี่ย มีไข้ซึมแล้วก็อ่อนแรงนะคะ
จึงเข้ารักษาตัวเป็นผู้ป่วยในแล้วก็ได้รับการตรวจวินิจฉัย
ด้วยเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สมองนะคะผลตรวจปกติ
จึง ให้การรักษาภาวะติดเชื้อด้วยยาปฏิชีวนะทางหลอดเลือดดำนะคะ
แล้วอย่างไรก็แล้วแต่ สี่ทุ่มห้าสิบหกนาทีคุณลุงก็ เสียชีวิตนะคะ
แล้วหลังจากนั้นค่ะในวันนี้ก็มีข่าวออกมาแล้วนะคะ
จากการชนะสูตรของโรงพยาบาลรามาธิบดีที่ออกมาเป็นข่าวแล้ว

ฉันอ่านตามข้อเขียนนี้เลยนะคะว่า
หลังจากการชนสูตรอย่างละเอียด ผลปรากฏว่าสาเหตุการตายเกิดจากลิ่มเลือดภายในเส้นเลือดดำของขาซ้าย
ริ่มเลือดอุดตันภายในเส้นเลือดแดงใหญ่ของปอดข้างขวา
เนื่องจากนอนอยู่เฉยบนเตียงโดยขาไม่ได้ขยับ
ในวงเล็บนะคะที่เขียนบอกว่าการนอนติดเตียงได้จากมีแผลกดทับ
จากนั้นบรรยายต่อว่าทำให้การไหลเวียนของเลือดโดยเฉพาะเส้นเลือดดำบริเวณน่องไหลเวียนช้าหรือหยุดนิ่ง
ทำให้มีการทำให้มีการเกิดเป็นริ่มเลือดภายในหลอดเลือดดำ
เลือดหลุดไหลเข้าไปตามกระแสเลือดไปสู่เส้นเลือดที่ปอดทำให้เส้นเลือดที่ปอดอุดตัน
เกิดอาการปอดขาดเลือดไปเลี้ยงทำให้การทำงานของปอดล้มเหลวและการหายใจล้มเหลวและถึงแก่ความตาย
อันนี้จากลักษณอักษรที่ออกมานะคะ
วันนี้เราจะคุยกันว่า จะมีการดำเนินคดีอย่างไรต่อไป
จริงแล้วนักกฎหมายออกมาให้ความเห็นนะคะในเพจต่างเนี่ยก็ทวงถามบอกว่าแล้วอย่างนี้มีการเพิ่มข้อหาแล้วจะเป็นอย่างไรต่อไป
มีการเอาแนวคำพิพากษาสารดีกาออกมาเปิดดูกันด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราจะคุยเรื่องนี้กันในรายการกับทนายความที่ก็ให้ความเห็นเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้ว
ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ใหม่นะคะทนายเกิดผลแก้วเกิดสวัสดีค่ะ

ก็ไม่ไม่คิดว่าจะต้องมาให้ความเห็นเรื่องแบบนี้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าตอนแรกตอนที่ข่าวมาการรักษาเหมือนดีขึ้นเรื่อยๆ
จนกระทั่งเอาล่ะไม่กี่วันถัดมาก็มีข่าวว่ามีแผลกดทับ
ซึ่งแผลกดเท้าสำหรับคนสูงอายุอันตรายมาก

สุดท้ายจนกระทั่งเมื่อคืนนี้คุณลุงเสียชีวิตก็มีการทวงถามกันเรื่องของการดำเนินคดี

แต่ทีนี้ทนายเกิดผลค่ะ
คือลักษณะของการดำเนินคดีเนี่ย
มันเป็นไปตามอัตโนมัติอยู่แล้วของกฎหมายใช่ไหมคะ
เมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นตั้งข้อหา
เสร็จแล้วเมื่อเกิดผลเพิ่มเติมขึ้น

มันต้องดูว่าผลที่มันเกิดขึ้นนั้น
เป็นผลโดยตรงจากการกระทำผิดของตัวผู้ต้องหาเองไหม
ความตายของลุงเนี่ยสืบเนื่องมาจาก
การกระทำของผู้ต้องหาเกี่ยวข้องกันหรือเปล่า อ่า
ผมผมวิเคราะห์ว่ามันเกี่ยวข้อง
ตอนแรกผมเข้าใจว่ามีการวินิจฉัยว่าเป็น

โลหิตอะไรครับสักอย่างหนึ่งนี่แหละ ติด
ติดเชื้อในกระแสเลือดใช่ไหมครับ ตอนแรกที่ออกมาของของราชวิถีนะคะ

ซึ่งการติดเชื้อในกระแสเลือดต้องต้องถามโดย

จอร์ดเองเนี่ยมีเจตนาเพียงทำร้ายร่างกายลุงเท่านั้น

แต่ผลความตายเกิดจากการติดเชื้อในกระแสเลือด
หรือปอดไม่ทำงานตามที่โรงพยาบาลแถลงข่าว
ปัญหามันคือว่าไอ้ทั้งติดเชื้อหรือปอดไม่ทำงาน
มันเป็นผลโดยตรงจากการกระทำของ นายจอร์จหรือเปล่า

แล้วไม่เกิดอาการริ่มเลือดอุดตัน
หรือเกิดจาก ติดเชื้อในกระแสเลือด
ส่งผลให้ลุงต้องเสียชีวิตในเวลาต่อมา

มันเป็นผลจากการทำร้ายมาก่อนหรือเปล่า

คนที่จะคนที่จะชี้ได้ว่าเป็นผลต่อกันไหม

หรือว่าหรือว่าผู้พิพากษาเลย

ประกอบกับความเห็นทางการแพทย์

แพทย์จะวินิจฉัยเฉพาะประเด็นปลายเหตุว่าตายเพราะอะไร

ทางพนักงานสอบสวนและ พนักงานอายการ

ความตายนั้นเกิดจากสาเหตุโดยตรงที่
ที่จอร์ดเนี่ยเขาไปทำร้ายลุง
ถ้าจะสมมุตินะถ้าผมเป็นคนวินิจฉัย

ถ้าจอร์ดไม่ทำร้ายลุงลุงก็ไม่บาดเจ็บ
ลุงไม่บาดเจ็บลุงก็ไม่ต้องไปนอนติดเตียง
คือไม่เข้าสู่ภาวะเสี่ยงแบบนี้ใช่ไหมคะ

อย่างที่เราได้ตามข่าวกันมานะคะ
คือมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่ม
แต่ว่าคุณจอร์ดเขาก็ใช้สิทธิ์ในการปฏิเสธในชั้นพนักงานสอบสวน

คือการที่คุณจอร์ดปฏิเสธเป็นเรื่องปกติ

อันนี้ต้องตัดเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกออกก่อนนะคะ

เพราะฉะนั้นการที่เขาปฏิเสธอันนี้ถือเป็นสิทธิ
แล้วก็ตามปกติแล้วการปฏิเสธในชั้นพนักงานสอบสวน
ก็เป็นเรื่องที่ทำกันแทบจะทุกคดี

ไหมคะก็คือรักษาสิทธิ์ไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวไปว่ากัน

ทีนี้การปฏิเสธกับการรับสารภาพเลย
มันมีผลต่อตัวเขายังไงคะเวลาสู้คดีน่ะ
คือตัวคุณจอร์ดเองอาจจะไม่เข้าใจข้อกฎหมาย

เขาก็คงอาจจะเข้าใจว่าสิ่งที่เขาทำเพียงเจตนาทำร้าย
ความตายมันเป็นผลจากการที่เขาทำร้ายลุงหรือเปล่าเนี่ย
ถ้าคนที่ไม่เข้าใจกฎหมายนะครับมันก็ต้องควรปฏิเสธไว้ก่อน
จะไปรับสุ่มสี่สุ่มห้ามันก็มีอัตราโทษสูงขึ้น

แต่ถ้าจอร์ดเขาเข้าใจกฎหมายมีทนาย
หรือเขาเคยผ่านเรื่องเหล่านี้มาบ้าง
และมีพักพวกเพื่อนฝูงเขาเคยโดนคดีแบบนี้
ถ้าเขารู้อยู่แล้วแปลว่าสิ่งที่เขาทำนะ
เขาจงใจที่จะปฏิเสธถ้ามีช่องทางต่อสู้
ณเวลานี้มันยังไม่ชัด

จึงไม่ได้สรุปว่าเกิดจากการกระทำของคุณจอร์ดหรือเปล่า

คือคุณหมอก็จะบอกได้ในส่วนที่หมอทำ
ใช่ไหมคะคือการสรุปเบื้องต้น

แต่ว่าชิ้นต่อมาคือไอ้ที่ชนสูตรออกมาเสร็จแล้วตำรวจ
ตำรวจจะเป็นคนผูกได้เองว่ามันมีผลหรือไม่ที่จะ

ซึ่งเดี๋ยวที่ฉันถามทนายเกิดผลแบบนี้เลยนะคะ
คงต้องเอาของรามาธิบดีมาเป็นตัวตั้งแล้วมั้งคะเพราะว่า

ทีนี้เมื่อสักครู่นี้ที่ที่ฉันใช้การอ่านเลย

การหายใจล้มเหลวและถึงแก่ความตาย
คือตรงนี้คนที่จะไปให้

นุมานได้ว่าเกี่ยวไม่เกี่ยวกับเหตุที่ทำร้ายร่างกายคุณลุงเนี่ย
คือคุณหมอไปพูดกับผู้พิพากษาหรือใคร
ต้องเป็นคนสรุปให้ว่ามันโยงกันหรือไม่โยง

วินิจฉัยชิกวินิจฉัยเฉพาะประเด็นที่สาเหตุการตาย
แต่ความเกี่ยวพันธ์การตายมันเกิดจากการถูกทำร้ายหรือเปล่า
นี่ก็เป็นเรื่องที่พนักงานสอบสวนต้องรวบรวมพยาฐาน
และทำความเห็นพนักงานอายการร่วมนะครับ
ซึ่งพนักงานอาจจะทำความเห็นว่าเกี่ยวเนื่องหรือไม่
ก็อยู่ที่การสอบสอบสวนสอบสวนหมอนี่แหละครับเป็นประเด็นหลักนะครับ
ว่าถ้าสภาพแบบนี้ถ้าคุณลุงไม่นอนนิ่ง
ไม่ได้ไม่ขยับร่างกายเนี่ยคุณลุงจะปลอดภัยไหม
จะต้องถึงขนาดว่าเสียชีวิตในเวลาต่อมาจากสาเหตุเหล่านี้หรือเปล่า

เพราะอะไรที่พนักงานสอบสวนจะต้องรวบรวมพยานหลักฐาน

ถ้าฟังได้ว่าเหตุที่ลุงต้องนอนนิ่งเพราะรักษาตัวเอง
เกิดจากการถูกทำร้ายมาก่อน

การที่เกิดภาวะแบบนี้จนคุณลุงถึงแก่ความตาย

ซึ่งแผลกดทับถูกทำให้เกิดขึ้น

คือประเด็นมันก็คือนำสืบนำสืบทำน้องเลยว่า

และส่งผลต่อการสภาพร่างกายอวัยวะภายในเปลี่ยนแปลงไป
เกิดจากการนอนเฉยตามที่หมอวินิจฉัย
ไม่ได้ออกกำลังกายไม่ได้เคลื่อนไหว

เพราะการถูกทำร้ายร่างกายใช่หรือไม่

มันก็จะมาเป็นแบบขั้นตอนแบบนี้ประมาณนี้ครับ
เพราะว่าการแจ้งข้อเก่าหาที่เพิ่มขึ้นมา
ก็คือการทำร้ายร่างกายให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย

เดี๋ยวช่วงหน้าจะคุยกับน้องสาวของคุณตานะคะ

ว่าคุณตาได้พูดอะไรก่อนไหมได้บอกอาการก่อนไหม

มีข้อมูลส่วนอื่นที่ยังไม่ได้เป็นข่าวหรือเปล่า
ที่จะนำมาใช้ในคดีได้นะคะสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเราติดต่อน้องสาวของคุณตาจรูนไม่ได้นะคะ

ว่าถ้ารักษณะของเหตุการณ์ออกมาเป็นแบบนี้แล้ว

เราคุยกับทางรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ
ท่านพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญค่ะ

ค่ะท่านค่ะขอเป็นความรู้กฎหมาย

คือลักษณะที่เราเห็นกล้องวงจรปิดค่อนข้างชัดขนาดนี้

จนกระทั่งถึงตอนที่คุณตาเสียชีวิตเนี่ยนะคะ

มันไม่มีความซับซ้อนหรือน่าเป็นห่วงอะไรเลยใช่ไหมคะ?
คือคืออย่างนี้ครับคือในการดำเนินคดีนะครับ
ถึงแม้ว่ามันจะมีพยานหลักฐานที่ค่อนข้างชัดเจน
มีกล้องวงจรปิดมีผลการตรวจชันสูตรพลิกศพแล้ว
แต่อย่าลืมว่าเราก็ต้องดำเนินการตาม ระเบียบของการสอบสวนนะครับ
คือในเรื่องของการทำสำนวนชนสูตรพลิกศพให้ปรากฏ
ซึ่งในการ ดำเนินการนั้นแน่นอนครับ อืม
เราก็ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาให้ทางตัวผู้ต้องหาได้ทราบแล้ว
คือในส่วนของการทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุ
ให้ถึงแก่ความตายตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยเก้าสิบ นะครับ
ที่ทราบอยู่แล้วว่า ทางตัวผู้ต้องหาเอง
ก็ได้รับการประกันตัวที่ชั้นศาลในวงเงินหนึ่งแสนกว่าบาท

เพราะว่าในเรื่องของการให้ผู้ต้องหาประกันตัว

และการรับทราบข้อกล่าวหาเองก็เมื่อมีการประสานงานไป
ตัวผู้ต้องหาเองก็ไม่ได้มีพฤติการที่จะ หลบหนีหรือบ่ายเบียง

ซึ่งตรงนี้เองเท่าที่ได้รับรายงานมานั้น
นับตั้งแต่วันที่เกิดเหตุทางตัวผู้ต้องหาเอง
ก็รู้สึกสำนึกในสิ่งที่เขาได้กระทำลงไปนะครับ
เพราะว่า จากที่ได้เห็นตั้งแต่วันแรกนั้น ค่ะ

มีการไปรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลระยะเวลาหนึ่ง
กลับมาพักรักษาที่บ้านระยะเวลาหนึ่ง
จนถึงแก่ความตายขึ้นนะครับ
ค่ะท่านกฤษณะคะในส่วนของผู้ที่จะ

ตามประสบการณ์แล้วคนที่จะบอกได้ว่า
มันมีความเกี่ยวข้องกันจริงไหมกับเหตุการณ์
ในวันนั้นที่เกิดเหตุกับการเสียชีวิตของคุณตาเนี่ยนะคะ

คืออันนี้ไม่ได้เกิดขึ้นในชั้นพนักงานสอบสวนใช่ไหมคะ
คือจะตัดสินได้ก็คือในชั้นศาลเท่านั้นเลยถูกไหมคะ?
คือคืออย่างนี้ครับคือผมเรียนเป็นเป็นหลักการแล้วกัน

เนื่องจากว่าถ้าเราได้ดูจากรายงานการตรวจชนสูตรพลิกศพ
จากโรงพยาบาลแล้วนะครับ
เราก็จะเห็นว่า หมอนะฮะก็
ก็เขียนมาว่าในเรื่องของการตายนั้น
มีสาเหตุการตายที่เกิดจากหนึ่ง

ซึ่งเป็นหน้าที่ของหมอที่ดำเนินการชนสูตรพลิกศพนะครับ
หลังจากนั้นแล้วพนักงานสอบสวนก็จะรวบรวมพยานหลักฐานโดย
ในเรื่องของสาเหตุการตายหรือรายงานจากแพทย์นั้น
ก็เป็นส่วนหนึ่งของพยานหลักฐานที่พนักงานสอบสวน
จะนำมาวิเคราะห์จะนำมาสังเคราะห์
จนนำไปสู่การตั้งข้อกล่าวหา
และนำไปสู่การส่งฟ้องไปยังพนักงานอายการในที่สุด
สิ่งที่ผมนำเรียนคือสุดท้ายแล้วตัวผู้ต้องหารายนี้
พนักงานสอบสวนอาจจะมีการตั้งข้อกล่าวหา
ที่มากกว่าสองข้อกล่าวหาก็ได้

หมายความว่าถ้าการสอบสวนแล้วไปปรากฏว่า
มีการกระทำความผิดอย่างอื่นด้วย
ผมตอบในอาการเคสอื่นไม่ใช่เคสนี้อย่างเดียว

ท่านกฤษณะเวลาที่พนักงานสอบสวนจะสอบเพิ่มตอนนี้เนี่ย
คือถ้าจะสอบเนี่ยคือสอบแค่ตัวของผู้ก่อเหตุ
หรือว่าไปสอบคุณหมอคะในชั้นตำรวจนะคะ
สอบทั้งหมดนะครับคือในในชั้นในการสอบสวนนะครับ
กฎหมายบอกไว้ว่าการสอบสวนคือการรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อจะพิสูจน์ว่าใครเป็นผู้กระทำความผิด
โดยเพราะยิ่งผู้ถูกกล่าวหาทำความผิดตามที่ถูกกล่าวหา
เพราะฉะนั้นแล้วการสอบปากคำพยานไม่ว่าจะเป็นประจักษ์พยาน
คือคนที่เห็นเหตุการณ์ขณะนั้นหรือจะเป็นพยานบอกเล่า
คือมีการได้ยินกันมาหรือจะเป็นพยานอื่นใด
ก็ต้องมีการสอบปากคำทั้งหมดเพื่อประโยชน์แห่งรูปคดี
เพราะฉะนั้นแล้วการสอบปากคำคงจะไม่ได้จบ
อยู่เฉพาะในส่วนของตัวผู้ต้องหาเองนะครับ
หรือ ในส่วนของประจักษ์พยานที่พบเห็นหรือหรือแม้กระทั่งแพทย์ ค่ะ
ใครที่เกี่ยวข้องใครที่เป็นประโยชน์
หรือพยานหลักฐานอื่นที่เป็นประโยชน์กับรูปคดี
เราก็ต้องดำเนินการให้ได้มาแล้วก็เอาใส่ในสำนวนครับ
การที่การที่ผู้ก่อเหตุเขาปฏิเสธ
ในชั้นพนักงานสอบสวนเนี่ยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วถูกไหมคะ
คืออย่างนี้ครับตามกฎหมายแล้วอย่างที่นำเรียนนะครับ

ที่ผ่านมาก็มีเยอะแยะในชั้นสอบสวนปฏิเสธ
หน้าที่ถ่วงดุลอำนาจกันมีหน้าที่ในการพิจารณาต่างกัน

เพราะว่าเราเราไม่ได้ยึดถือคำให้การของตัวผู้ต้องหาเป็นหลักอยู่แล้ว

แต่ว่าก็ต้องจ่ายค่าประกันแสนแปดไปเนี่ยนะคะ
คือลักษณะแบบนี้คือพอไม่มีเงื่อนไขปุ๊บเนี่ย
ตำรวจไม่ได้ตำรวจจำเป็นต้องจัดไหมคะว่าอยาก
อย่างน้อยอาจจะต้องมีตำรวจคอยดูคอยเวียนไปดูว่าหนีไหม

ในเรื่องดุลพินิจของศาลเราไปก้าวล่วงไม่ได้

ในการดำเนินการทุกคดีนั้น
ในส่วนของที่เป็นดุลพินิจของศาลนั้นเราก้าวล่วงไม่ได้เลย
สารท่านพิเคราะห์จากพยานหลักฐานให้ประกันตัว
นั่นก็หมายความว่าหากมีการหลบหนีไป
ก็สามารถยึดเงินประกันตรงนั้นกลับเข้ามาได้
คงมองแล้ว ว่าไม่ได้มีเหตุผลจะหลบหนี อ๋อ
เนื่องจากว่าพฤติการตั้งแต่ต้นเป็นแบบนี้นะครับ

ถ้าหากปรากฏว่าถ้าตัวตัวผู้ต้องหานะครับ
จะต้องปรากฏตัวต่อสารเมื่อไหร่อย่างไร
แล้วไม่ปรากฏตัวสุดท้ายศาลก็ต้องสั่งให้เจ้าที่ตำรวจ

ต้องรีบดำเนินการสรุปสำนวนการสอบสวน
ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาขอคุยต่อหน่อยเพราะมีการเปิดแนวทางคำพิพากษาของศาลฎีกาในลักษณะคล้ายๆกันเลยนะคะแต่
จะอนุมานมาได้เลยทีเดียวไหมไม่แน่ใจเดี๋ยวกลับมาคุยกับทนายเกิดผลสักครู่ค่ะ
ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพในข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ได้รับอันตรายแก่กายนะครับหรือจิตใจ
ส่วนข้อหาที่เราแจ้งเพิ่มเติมเนี่ยทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ถึงแก่ความตายเนี่ยผู้ต้องหาให้การปฏิเสธ
เขาบอกว่าก็ยังไม่ได้ทราบอย่างแน่ชัดนะครับว่าการตายของคุณลุงเนี่ย
เกิดจากภาวะแทรกซ้อนอะไรอย่างอื่นหรือเปล่า
หรือว่าเป็นผลพวงซึ่งเกิดมาจาก ความต่อเนื่อง
นะครับจากการที่คุณลุงเข้าโรงพยาบาล อ่าก็นี่แหละค่ะ

ทนายเกิดผลเนี่ยอย่างที่เราอ่านกันเนี่ยนะคะภาษาภาษาหมอทั้งนั้นเลยเนี่ยนะคะ
แต่ทีนี้อย่างที่ท่านกฤษณะบอกเมื่อสักครู่นี้คือตำรวจก็จะสอบต่อนั่นแหละ
จะสอบต่อแหละเพื่อชี้ให้ชัดว่าเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวยงหรือไม่โยง
แต่แต่คำถามของดิฉันคือว่าถ้าสมมุติ ถ้าสมมุติเราเป็นฝั่งของผู้ก่อเหตุ
ซึ่งมันจำเป็นต้องสู้คดีเนี่ยนะคะก็คือว่าเราเราสามารถที่จะอ้างได้ไหม
เช่นเอาล่ะเขาเป็นคนกระทำเขาไปรับผิดชอบเขาไปขอโทษ
แต่ว่าเนื่องจากผู้ที่ได้รับเหตุคือคุณตาอายุมากแล้ว
ถ้าเป็นคนที่อายุน้อยกว่านี้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกว่านี้
คงจะไม่ถึงแก่ชีวิตคือลักษณะการสู้อะสู้ของเขาเนี่ย

คือเขาจะสู้ยังไงก็สู้ได้ทั้งนั้นแหละครับวิธีการต่อสู้
แต่ว่าการต่อสู้ถ้ามันผิดทางผิดรูปแบบหลงประเด็นมันก็ไปกันใหญ่เลยนะครับ
สมมุติว่าจะต่อสู้ว่าพ่อคุณตาเป็นคนแก่
ถ้าเขาไปเตะคนหนุ่มจะไม่ตายอย่างนี้มันไม่ใช่เหตุอ้าง
คือดิฉันลองเดานะดิฉันไม่มีความรู้กฎหมายว่าจะสู้กันยังไง
ซึ่งถ้าสู้ทำนองนี้คงจะคงจะไม่ใช่ครับเพราะว่าผลความตายมันเกิดจากเราหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
ต่อให้เป็นคนหนุ่มถ้าเขาบาดเจ็บแล้วเป็นแผลกดทับ
แล้วถึงเวลาแล้วเขาตายเพราะสืบเนื่องมาจากการทำร้ายร่างกายของเขา
ก็ต้องมีผลไม่ต่างจากคนแก่ มันอยู่ตอนตอนสุดท้ายว่าตายเพราะอะไร
มันเป็นผลโดยตรงหรือเปล่าไม่เกี่ยวกับว่าแก่หรือหนุ่ม
ทีนี้ที่ท่านภูมิกับบอกเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะ
เรื่องของการทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายที่เขาปฏิเสธ
จากเขาก็ให้เหตุผลบอกว่าก็คือต้องการรู้อย่างละเอียด
แท้จริงแล้วร่างกายของคุณตาเนี่ยมีอะไรมากกว่านี้หรือเปล่า
คำถามคือว่าเขาสามารถสู้ในลักษณะที่ว่าขอประวัติสุขภาพร่างกาย
ประวัติการรักษาประวัติการเข้าโรงพยาบาลประวัติการไปตรวจกับหมอ
ของคุณตาเพื่อสู้คดีได้ไหมว่าสุขภาพดีไม่ดีแค่ไหนอย่างไร
มีผลเลยครับถ้าเขาจะสู้ทำนองนี้มีผลต่อคดีแน่นอน
เพราะว่าสิ่งที่หมอวินิจฉัยว่าสาเหตุของความตายของคุณตาเนี่ย
เกิดจาก เรื่องของปอด ปอดล้มเหลวปอดล้มเหลว
การหายใจล้มเหลว ถ้าเขาสามารถนำสืบได้ว่า สิ่งเหล่านี้เกิดจากโรคภัยประจำตัวของคุณตาอยู่แล้ว อ่า
หรือคุณตาเคยมีประวัติการรักษาหรือเคยมีสาเหตุหรือมีความใกล้เคียง
ไม่เกี่ยวเนื่องกับการที่เขาเตะเขาทำร้าย
และบาดเจ็บล้มหมอนนอนเสือจนเป็นแผลกดทับ ค่ะ
ถ้าหมอวินิจฉัยลักษณะไปทำนองว่าไม่น่าจะเกี่ยวข้องกัน
ก็เป็นประโยชน์ถึงความสงสัยได้เหมือนกันครับ

เพราะเอิญมันมีเรื่องแผลกดทับที่มันค่อนข้างชัดเจน
ที่นำมาสู่บรรทัศน์สุดท้ายของการเสียชีวิตของคุณตา
ทีนี้มันมีอันหนึ่งที่เขาพูดถึงกัน
ก็คือแนวคำพิพากษาสารดีกาค่ะทนายเกิดผล
คือมีคล้ายแบบนี้เลยอะ
คำพิพากษาสารดีการลักษณะคดีลักษณะแบบนี้มีเยอะนะครับ

ตั้งแต่ตำรับตำราหนังสือเนื้อหาในชั้นมหาวิทยาลัย
ก็มีการยกตัวอย่างลักษณะคล้ายกันนะครับ
ถ้าคุณไม่ทำเขาเขาก็ไม่ล้มหมอนนั้นเสือ
และไม่ถึงกับเหตุเป็นเหตุให้ถึงกับความตาย
เช่นผมเจตนาจะทำร้ายคุณจำขวัญ

แต่คุณจอมขวัญโดนต่อยแล้วเสียหลักเซล้มไปโดนรถชน
อย่างนี้ถามว่ามันเกิดจากที่ถูกรถชน

แต่ที่เหตุที่เสียหลักเสียล้มเพราะใครทำร้าย

แต่ว่าสิ่งที่ทำมันมีผลแค่ไหนที่ปลายทาง
ใช่ครับ อันนี้คือบทที่จะนำไปสู่การลงโทษ

การที่มีการไปเหมือนกับไปเอาประวัติเดิม

มีผลต่อการตัดสินคดีเขาไหมคะตอนนี้?

ประวัติไม่ว่าเขาจะเคยก่อเหตุอาจจะรุนแรงอะไร

มากี่ครั้งต่อกี่ครั้งในพื้นที่ไหนบ้างเนี่ย
มีผลต่อการพิจารณาปัจจุบันไหมคะ?
โดยหลักแล้วนะครับถ้าสารจะพิจารณาลงโทษ

ประวัติที่เคยต้องโทษหรือว่าเคยกระทำความผิด
ต้องเป็นในขณะที่เป็นผู้ใหญ่นะครับ
สารจะไม่ลงสารจะไม่เอาโทษที่เกิดจากความผิดฐานประมาท

หรือพิจารณาการลงโทษในคดีหลังทั้งสิ้นนะครับ
เพราะว่าตอนนี้เจ้าตัวอายุยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมคะ ครับผม
เพราะฉะนั้นเหตุที่เกิดก่อนหน้านี้คือก็ยังเป็นเยาวชนอยู่
แต่ว่าถ้าเป็นอีกกรณีหนึ่ง
เป็นผู้ใหญ่แล้วแล้วเกิดเหตุซ้ำอีกซ้ำอีกซ้ำอีกอันนี้อาจจะมีผลต่อการพิจารณา

ทีนี้ค่ะเรื่องของสมมุตินะคะสมมุติว่าถ้าถูกพิพากษาว่าผิดแล้วต้องรับโทษเนี่ย
การที่เขาไปขอคำมาไปรับปากว่าจะดูแลไปแสดงความสำนึกผิดเนี่ย

มีครับ คืออย่างน้อยนะครับการที่เขาได้สำนึกผิดและรับสารภาพในเบื้องต้นนะครับ
แสดงประกอบทั้งมีการพยายามที่จะเยียวยาความผิด ก็เป็นเหตุให้ศาลบรรเทาโทษได้ อ่า
ทีนี้เรียนขอแทรกสมมุติคิดมองแบบแล้วก็คิดในแง่ร้าย
ถ้าสมมุติมีคนตั้งข้อสงสัยว่าเอาล่ะเขาไปขอโทษเขารีบไปตั้งแต่แรกมามอบตัวด้วย
แต่คนอาจจะมองได้ว่าจริงใจหรือเปล่าไม่รู้ไอ้ลักษณะแบบนี้มีผลไหมต่อการพิจารณาในศาลนะคะ
มันก็ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานด้วยบางทีนะครับบางบางคดีเนี่ยจำนวนหลักฐานไปจำนวนหลักฐานคานังคาเขามีคลิปถึงถึงจะไปรับสารภาพ
พยายามบรรเทาความผิดของเขาสารอาจจะให้โอกาสและเมตตาอยู่เหมือนกันครับ
ทีนี้ที่เราคุยกับทนายเกิดผลมาเนี่ยนะคะสุดท้ายขึ้นอยู่กับพยานหลักฐาน
การทำสำนวนสรุปขึ้นไปแล้วก็ไปตามขั้นสารท่านจะเป็นผู้พิจารณาเอง
อันนี้เราเอามาคุยกันเพราะว่าทางสังคมสนใจข่าวนี้มาก
วันนี้หมดเวลาของรายการวันศุกร์รายการสั้นหน่อย